ในช่วงนี้เนี่ยอยากจะให้ดูเรื่องราวของสายซิ่งกันหน่อยมา

นี่จะให้ดูนะครับว่ารถรุ่นใหม่ต่อไปนี้ไม่ต้องใส่เกียร์แล้ว

บิดหูแล้วตบตูดวิ่งฉิวเลยครับ
โอ้โหเป็นไง นี่ไงขึ้นขี่ปุ๊บ ออกตัวทันที ออกตัวเร็วไปเร็ว
คนนั่งยังไม่พอดีเลย นี่นี่นี่นี่โอ้โห

รุ่นไหนเนี่ยโหลดเตี้ยด้วยไหม เออแต่งครบเลยไหม จะบ้าเหรอ ค่ะ
อเรียกได้ว่าไม่ต้องเปลืองน้ำมัน
แต่ ว่าเปลืองอะไรดี อ๋อ ถ้าจะกินเยอะเหมือนกัน น่าจะเปลืองเงินค่ะ เพราะว่าเติมเชื้อเพลิงด้วยรำข้าวนะ นั่นน่ะสิสรุปว่าเปลืองกว่าน้ำมันอีก เอาแต่ให้ดูขำๆเฉยๆเขาคงจะเลี้ยงหมูเอาไว้ คือไม่แน่ใจเป็นหมูแคระหรือเปล่านะคืออะถ้าผม พูดว่าหมู แคระเนี่ยมันจะเล็กกว่านี้ถูกไหม แต่ส่วน อืม หมูอะไร อะ ใช่

มาสุดท้ายมันกลายเป็นหมูใหญ่เฉยเลย ตอนตอนเล็กไงตอนเด็กมันแคละ
ตอนเด็ก มันแคะ แต่จากที่ดูเลยมันอาจจะเป็นหมูป่าก็ได้นะ เออ เออ ใช่ใช่เนาะเอาเพราะฉะนั้นหมูพันธุ์อะไรผมไม่แน่ใจนะผมลืมถามว่าตอนโตมันเป็นยังไง เหมือน หมูป่าเหมือนกันนะ เออมันมีขนใช่เหมือน หมูป่ามากกว่า มีขนขนนะ แล้วหน้ามันแหลมๆหน่อยเนาะ